นะคงไม่มีใครไปกดดันเขาหรอกนะฮะ
กลุ่มนักเรียนช่างกลสองสถาบัน

ทั้งมีดทั้งปืนไล่ฟันไล่ยิงกัน

ไม่กลัวอะไรครับ สรุปแล้วเป็นสามีเราก็ถูกจับได้ ครับ เอาไปที่ศรีสะเกษกันหน่อยครับ นายกอบตออกมาโต้

เอออันนี้มันเกิดขึ้นแถวตลาดปู่เจ้าสมิงพราย

แล้วก็เนี่ยฮะช่วงเช้าเมื่อวานก็มาไล่ฟัน
มาไล่ยิงกันนะฮะมีกล้องวงจรปิด
เห็นหลายมุมทีเดียวแล้วก็กล้องหน้ารถด้วย

บางทีก็ภาพไม่เห็นมันพ้นรัศมีกล้องไป
บางคนก็สวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า

ไปขอความช่วยเหลือจากคนอยู่ที่ร้านอาหารครับนะแล้วก็ไม่นานก็มีคนออกมาช่วย
คนที่ก่อเหตุก็พากันขับรถหลบหนีไปครับนะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้อะไร
มีแต่สิ่งที่มันสูญเสียเกิดขึ้นคนเจ็บคนอะไรอย่างนี้นะฮะ
ตำรวจไปถึงไปสอบสวนฝั่งเพื่อนของคนที่โดนยิงก็บอกว่า มีปัญหากันมาก่อนแหละ
กับกลุ่มคู่อริต่างสถาบันแหละ ด้านไปเจอกันโดยบังเอิญนะในป้ายรถสองแถว
อีกฝั่งหนึ่งก็เลยชักปืนออกมายิงนะก็เลยลงจากรถกันไปวิ่งกรูไปทำร้ายร่างกายกันนะฮะ
ภาพวงจรปิดก็เห็นชัดเจนเลยมีการ ถืออาวุธอุกอาจมากนะฮะ
แต่ไม่ทันข้ามวันตำรวจสามารถคุมตัวนักเรียนสองฝั่งได้นะฮะ
จับกลุ่มมาสองคนโดยเฉพาะมือยิงครับมาสอบสวนแล้วหนึ่งรับสารภาพ
ผมยิงผมใช้ปืนปากกาจุดสามแปดยิงใส่กลุ่มคู่อดีตไปหนึ่งนัด
นะฮะตอนนี้สอบสวนอยู่ครับตั้งแต่เมื่อวานแหละฮะแล้วก็ขยายผลเดี๋ยวจะ
รวบมาให้ได้ทุกคนเลยเป็นกลุ่มนักเรียนนักเลงแบบนี้ก็
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคุณพ่อคุณแม่ต้องถูกเชิญตัวไป